ต้องตำหนิครับ ไม่ยอมทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำเอาไว้
ถ้าเราไม่เจอซะก่อนเนี่ยโอกาสเป็น super spreader เนี่ย

เด็กที่มีความเสี่ยงสูงขอตรวจ
ที่เหลือคือเป็นเด็กที่มีความเสี่ยงต่ำ
ถ้ามีไข้มีอาการขอแจ้งโรงเรียนเราไม่
โทษใครตอนนี้คือเราต้องไม่เห็นแก่ตัว
ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้มาดูเรื่องใกล้ตัวกันหน่อยนะคะ
เกี่ยวกับสถานการณ์โรคโควิด
เฉพาะเอาในประเทศไทยก่อนเนี่ยนะคะ
ในประเทศไทยค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นห้าคน
คือช่วงวันอังคารเพิ่มสองคน
คนนั้นเป็นแม่บ้านกับคนขับรถรับจ้าง

และข้อมูลที่ได้มาจากการติดเชื้อของคนสามคน
สร้างความตื่นตระหนกอยู่พอสมควรกับสังคมไทยนะคะ
เพราะว่าการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เมื่อวานี้เนี่ยนะคะระบุว่าคนแรกที่ติดเชื้อค่ะ
เดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยงเป็นกลุ่มเสี่ยง
และกลับมาไม่บอกใครว่าตัวเองไปญี่ปุ่นมา
ใช่ค่ะและหลังจากนั้นสามวันมีอาการป่วย
ไปโรงพยาบาลไม่ยอมบอกคุณหมออ้าวทำแบบนั้นทำไมอะ วันที่ยี่สิบสาม
ไปโรงพยาบาลบีแคร์ใช่ไหมคะคุณหมอเองพยาบาลเองก็ซักประวัติ
ถามแล้วนะคะว่าเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่า
บอกว่าเปล่า เปล่าไม่ได้ไปแต่สรุปสุดท้ายนะคะถามสามครั้งมาบอก
ครั้งที่สามก็คือวันถัดมาวันที่ยี่สิบสี่
เอารายละเอียดเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
แต่ผู้ป่วยสามรายเมื่อวานนี้
ที่เป็นการยืนยันออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขในช่วงแถลงข่าว
เป็นคนไทยติดเชื้อจากคนในครอบครัวเดียวกัน
รายแรกค่ะ เป็นชายอายุหกสิบห้าปีไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
รักษาที่โรงพยาบาลบีแคร์ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ก็คือไปเที่ยวผ่านมาสามวันแล้วเนี่ยนะคะ
อาการที่ไปรักษาตอนแรกคือเป็นไข้ไอด้วย
ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเป็นบวกค่ะ

ยอมรับว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นมาไปเที่ยวฮอกไกโดมาเนี่ยนะคะ
รักษาต่อที่สถาบันโรคสวงอก
ส่วนรายที่สองคนใกล้ตัวนั่นแหละค่ะ
ภรรยาอายุหกสิบสองปีนะคะ
และหลังจากนั้นเอาไป
คือไปทำให้คนในครอบครัวติดอีกหนึ่งคน
ซึ่งก็คือหลานชายอายุแปดขวบนะคะ
สรุปแล้วคนในครอบครัวนี้ติดเชื้อ เป็นโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ

หากไล่เรียงตามไทม์ไลน์อาการป่วยของสามรายนะคะ
เริ่มจากคุณปู่คุณย่าก่อน
เดินทางเป็นกรุ๊ปทัวร์ไปฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
กลับถึงสนามบินดอนเมือง ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ซัปโปโรกรุงเทพที่บอกรายละเอียดถึงขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าก็เป็นความสำคัญเหมือนกัน
คนที่เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วกลับมาในเที่ยวบินนี้
ใครทราบว่าท่านเดินทางไป
ไปหาคุณหมอด้วยนะคะไปให้คุณหมอตรวจสักนิดนึงนะคะ
จากนั้นผ่านไปสามวันค่ะคุณปู่คุณย่า
ตอนแรกใช้ชีวิตตามปกตินะเริ่มวันที่ยี่สิบสามค่ะ
มีอาการไข้ก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบีแคร์

ผู้ป่วยไม่ได้แจ้งประวัติการเดินทางไปที่ประเทศกลุ่มเสี่ยงกับแพทย์ที่รักษา
จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งวันค่ะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
ก็ซักแหละเพราะว่าอาการมันน่าสงสัยเนี่ยนะคะ
ซักไปซักมาสรุปสุดท้ายค่ะยอมรับว่าไปเที่ยวฮอกไกโดมา
แพทย์ตรวจเลยค่ะต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบ
พบว่าผลการตรวจของทั้งคุณปู่ซึ่งเป็นผู้ป่วยเอง
และคนใกล้ชิดมากที่สุดก็คือคุณย่าผลเป็นบวก
สรุปก็คือติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ
ทีนี้คนที่อยู่ใกล้ชิดในครอบครัวหลังจากที่กลับมา
จากการท่องเที่ยวตั้งแต่ยี่สิบจนถึงยี่สิบสามที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
มีใครบ้างล่ะก็มีลูกชายมีลูกสะพ้าย
แล้วก็หลานชายอายุแปดขวบ
หลานชายเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยนะคะแต่อยู่บ้านเดียวกันค่ะ
ก็ต้องเอามาตรวจร่างกายหมดเลยเนี่ยนะคะคนที่อยู่ใกล้ชิด
สรุปแล้วค่ะ หลานชายอายุแปดขวบติดเชื้อ
และข้อมูลที่น่าตกใจก็คือก่อนหน้านี้น้องอายุแปดขวบ
ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองตามปกติด้วยเนี่ยนะคะ
อันนี้แหละที่เขาบอกว่าน่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจง
ข้อเท็จจริงจากกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ในช่วงของการแถลงข่าวหลังจากที่บอกรายละเอียดต่างแล้วตอนหนึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะ
นายอนุทินตำหนิค่ะเพราะเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่ผู้ติดเชื้อ
เลี่ยงที่จะให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็ทำให้คนใกล้ชิด
คนใกล้ตัวคนในครอบครัวและทีมแพทย์ทีมพยาบาลกว่าห้าสิบชีวิตอะ
ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองกลายเป็นงานหนักของแพทย์และพยาบาลต่อไปอีกนะคะ

บางทีพูดหวานๆไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรพูดขอพูดตรงๆนะครับ
เรื่องนี้ก็ไม่ไม่ต้องมานั่งเอาใจอะไรกันแล้ว
ทำแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้พวกเราเดือดร้อนกันไปทั่ว
ท่านรอง แก้วของผมเนี่ยท่านรอง ธนรักษ์ท่านโสพลท่าน นะท่านรุ่งเรือง
ทุกคนพยายามทำงานมาสาม สองสามอาทิตย์นี้แหมควบคุมสถานการณ์ได้ไหม
แล้วก็มาเหมือนกับแบบ โชคดีนะผมไม่ใช่ว่าเจ๊งนะ
แต่ว่ามันก็แบบมันกระตุกอะโชคดีที่เราจับตัวได้ก่อน
คนเดียวนี่นะครับ ตอนนี้ต้องไปนั่ง ตรวจอีกประมาณเท่าไหร่ อย่างน้อยห้าสิบคน นะครับ เผลอๆเป็นร้อยคนด้วยซ้ำ
สิ่งที่คุณอนุทินเป็นห่วงว่ามัน จะเป็นซ้ำ รอยที่ประเทศเกาหลีใต้ โอเคครับสวัสดี ครับ
ก็กลัวแหละว่าคุณปู่ท่านนี้อายุหกสิบห้าปีท่านเดียวจะไปสร้างความเดือดร้อน
จะไปทำให้คนรอบข้าง ติดไปด้วยแล้วมันถ้านับไปเนี่ยนะคะเป็นหลักร้อยเนี่ยนะคะ
ส่วนบุคลากรของโรงพยาบาลในช่วงที่คุณปู่ท่านเนี่ยไปตรวจวันแรก
และไม่ได้บอกว่าตัวเองไปเที่ยวมาและปรากฏว่าตัวเองติดเชื้อมาเนี่ยนะคะ
คนใกล้ชิดบุคลากรในโรงพยาบาลสามสิบคนก็ต้องไปตรวจเช่นเดียวกัน
แต่ผลออกมาเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะเป็นลบคือไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ยังคงต้องตรวจซ้ำในอีกสิบสี่วันข้างหน้านะคะ
นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อ
เมื่อวานี้ใครไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็ฟังไว้
แต่ว่าคุณผู้ชมทั้งหลายก็ต้องป้องกันตัว
ตอนนี้พื้นที่เสี่ยงต่างพื้นที่ที่มีประชาชนไปเยอะ
งานต่างเนี่ยงดไว้ก่อนละกันนะคะ
คือเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวิรากูล
บอกว่าก็มีการประชุมกับทีมแพทย์
ก่อนหน้านี้จะมีการยกระดับเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาด

ระดับสามคือสเปะสปะและไร้ทิศทาง

การแพร่ระบาดรุนแรงและรวดเร็ว
คล้ายกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้
แต่ตอนนี้ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไทยอยู่ที่ระยะที่๒
คือจากคนสู่คนรู้ว่าจากคนไหนไปคนไหน
คุณผู้ชมทีนี้เรื่องของการเฝ้าระวัง
จากกรณีที่คุณสุภาษาราเล่าไป
ไปดูที่โรงเรียนของน้องที่อยู่ที่แถวดอนเมืองกันหน่อยนะคะนี่ค่ะ
เมื่อวานนี้ผลกระทบขยายเป็นวงกว้างเลย
เราไปที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนดอนเมืองนะคะ
หลานชายวัยแปดควบ ของน้องของคุณปู่เนี่ย

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้โรงเรียนสั่งปิดเรียนชั่วคราว สิบสี่ วัน
คือเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง เก้า มีนาคมนะคะ

คือเมื่อวานรับเด็กกลับตั้งแต่ก่อนเที่ยงกันเลยทีเดียว

พร้อมกับศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบ
ของกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกรมควบคุมโรค
เมื่อวานนี้หลังจากที่ทราบข่าวนะคะ
แน่นอนว่าคนไทยตื่นตกอกตกใจ
กรมควบคุมโรคเจ้าหน้าที่รีบลงพื้นที่เลยค่ะ
ทีนี้วิธีการเนี่ยเบื้องต้นที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนดอนเมืองเนี่ยนะคะ

มีการคัดแยกเด็กแล้วก็ผู้ปกครอง
รวมถึงคุณครูออกเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำ
กลุ่มแรกกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงทำยังไง

ตัวอย่างนักเรียนคือน้องที่อยู่ห้องเดียวกันกับ
น้องวัยแปดขวบที่คุณปู่ไปรับเชื้อมาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
ก็คือน้องนักเรียนชั้นปสามทับสี่
มีจำนวนทั้งสิ้นสามสิบคน

กลุ่มนี้จะมีการกักตัวไว้ติดตามอาการ สิบสี่ วัน

ส่วนกลุ่มที่สองค่ะกลุ่มสัมผัสความเสี่ยงต่ำนะคะหนึ่งร้อยคนด้วยกัน
กลุ่มนี้จะให้งดกิจกรรมไปในที่ชุมชน
เพราะฉะนั้นท่านฟังแล้วท่านอย่าดื้อนะคะ

ร่วมกับกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัย
ก็บอกว่าจะร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่โรงเรียน
จัดประชุมผู้ปกครองแล้วก็แนะวิธีการปฏิบัติตน
ทำความสะอาดที่พักอาศัยแล้วก็โรงเรียน
โรงเรียนเองตอนนี้มีการมีการประกาศออกมานะคะว่า

เมื่อวานนี้นักข่าวของเราไปดูที่บรรยากาศโรงเรียนนะคะ
ปรากฏว่าในคลิปมีการเผยแพร่คลิป
ขณะที่ซิสเตอร์ มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
หลังจากที่รับทราบข่าวว่าคุณปู่ของเด็กไปติดโรคนี้มา
แล้วน้องก็มาที่โรงเรียนด้วยนะคะดูคลิปช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ขอตรวจ เดี๋ยวเราจะแจ้งติดต่อกับผู้ปกครองเพื่อขออนุญาตนะคะทางทีมเนี่ยมารอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตรวจทั้งจมูกและ
คอเพื่อเอาไปตรวจผลตรวจรอหนึ่งวันนะคะ ที่เหลือคือเป็นเด็กที่มีความเสี่ยงต่ำเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะฝากในส่วนของผู้ปกครองในการวัดไข้น้องทุกวัน
ถ้ามีไข้มีอาการขอแจ้งโรงเรียน
เพื่อโรงเรียนจะแจ้งทางกองควบคุมโรคต่อไป

ตอนนี้กลับมาที่คนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงถ้าผลตรวจแล้วปรากฏว่าเป็นบวก

ก็จะตามไปถึงในส่วนของผู้ปกครองต่อไปนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณครูอ่าท่านผู้ปกครองคะ
เราไม่โทษใครตอนนี้คือเราต้องไม่เห็นแก่ตัว
ถ้ากลับมาจากต่างประเทศหรือถ้าน้องเป็นไข้น้องมี
ขอให้น้องหยุดไม่ต้องกังวลเรื่องสอบนะคะ ถามว่าเขาหยุดเขายังมีสิทธิ์เสี่ยงไหมมีสิทธิ์เขาเดินไปเนี่ยเราไม่รู้เลยที่เราอยู่ตรงเนี้ยมีใครมีหรือเปล่า
นะคะก็ไม่ได้อยากให้ไปโจมตีในส่วนของน้องแต่นี่ในวัน

ถ้าทราบข่าวแค่ว่าในโรงเรียนมีสักคนหนึ่งที่มีอาการ
มีเขาเรียกมีแค่ข้อสงสัยว่าจะเป็น
คราวนี้ทุกคนผู้ปกครองทุกคนก็กังวลแล้ว
เพราะอันนั้นเขาเป็นเด็กน่าจะป๓นะครับ
ปสามของแต่ทางผมเนี่ยเป็นผู้ครองด้านเด็กปสี่

ถามว่ากังวลไหมแต่ว่าคือมันคนละชั้นคนละตึกอะนะ
มันอยู่คนละตึกแต่ก็กังวลได้ก็กังวลเหมือนกันนะครับ
แต่ส่วนถ้าเป็นปสามโดยตรงเนี่ยผมว่าเขาก็คงกังวลกันเยอะ
ก็คือมารับกลับกันหมดแล้วล่ะรับกลับหมดตั้งแต่น่าจะก่อนเที่ยงด้วยซ้ำ
ส่วนธนาคารธนชาติสาขาดอนเมืองนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวคือคุณพ่อของน้องอายุแปดขวบทำงานอยู่ที่นี่
หลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณปู่เป็นโรคโควิด สิบเก้า
เขามีการสั่งปิดคือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ถึงวันนี้

ค่ะอย่างที่คุณอนุทินบอกเมื่อวานนี้นะคะ
รัฐบาลทำหน้าที่ป้องกันประชาชนก็ให้ความร่วมมือด้วย
ใช่เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขจะประกาศให้เป็นการแพร่ระบาดระดับสามหรือเปล่านะคะ
ก็คือต้องตระหนักแล้วก็จะปฏิเสธเรื่องของการรับการรักษาไม่ได้